มาดูเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
ที่จังหวัดสตูนและพัทธลุงนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายต่อหลายจุดในสองจังหวัดนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
แล้วก็เตรียมลงพื้นที่ที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายวางระเบิด
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
มีการตั้งคณะทำงานพิเศษรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็มีการเร่งคลี่คลายคดีนะครับ
จากกรณีคนร้ายได้วางระเบิดจำนวน สิบสอง จุด
ในพื้นที่อำเภอปากพยูนและอำเภอเมืองพัทธลุง
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นจำนวนแปดลูก
เจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ได้สี่ลูก
โชคดีขณะเกิดเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

ส่วนที่สตูนในช่วงเวลาเดียวกัน
ก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้น

มีระเบิดเกิดขึ้นสามจุดเหมือนกัน

ด้านพลตำรวจตรีธรัชชาถมปัต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับ
กล่าวว่าล่าสุดได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานหนึ่งชุด

โดยมีการเก็บพยานหลักฐานในทุกด้าน
ที่คิดว่าจะเกี่ยวพันกับรูปคดี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลความคืบหน้า
เกี่ยวกับการก่อเหตุพอสมควร
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดได้นะครับ
ส่วนสาเหตุต้องรอให้จับกลุ่มผู้ต้องหาให้ได้ซะก่อน
เพราะตอนนี้โอ้โหสาเหตุมีการคาดการณ์ไว้หลายเรื่อง

เรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีนะครับ

ของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ที่มีความเข้มข้น
เรื่องของการทำลายความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นของรัฐบาล
นี่พลเอกประวิทย์ก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับ
ส่วนวัตถุระเบิดเจ้าหน้าที่ได้ส่งตรวจนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อดูสารระเบิดแล้วก็ตรวจดูระบบการจุดชนวน

ใช้ก่อเหตุในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

เรื่องต้นจากการเก็บชิ้นส่วนวัตถุระเบิดที่พบ
ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง

โดยแบบที่วางในร้านค้า
ส่วนใหญ่จะไม่มีชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิด
ส่วนระเบิดที่วางด้านนอกริมถนน
จะมีชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิดอยู่ด้วย
และการวางในแต่ละลูกในแต่ละจุดไม่ห่างกันมากนัก

ช่วงเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อลูกนะครับ
ส่วนของการเพิ่มความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยให้แก่ประชาชน

ตรวจตาดูแลรักษาความปลอดภัยในทุกพื้นที่

หากพบสิ่งผิดปกติและก็บุคคลต้องสงสัย
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
ในขณะที่มีเรื่องของการโยกการย้ายด้วยนะคุณนะ

พัชรพลนนครภูมิกับการสพเมืองสตูน

ไปเป็นภูมิกับการอำนวยการ

แล้วก็ย้ายพันธ์ตำรวจเอกสนทยาทูปทอง
ภูมิกับการสพแม่ลานจังหวัดปัตตานี
มาเป็นภูมิกับการสพเมืองสตูน
แต่ว่าทางด้านภูมิกับสพเมืองสตูน

ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นการโยกการย้ายตามปกติ
ส่วนบ่ายวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะก็มีกำหนดเดินทางไปยังพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงที่อำเภอปากพยูนเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีนี้ด้วย